ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะที่นี่ก็มีเรื่องราวเหมือนเป็นเรื่องอาถรรพ์เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะมีคนดวงดีเนี่ยเขานำรูปปั้นช้างคู่ขนาดเท่าตัวจริงเลยนะ
เอามาถวายไว้ที่ศาลปรากฏว่าชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนช้างร้องบริเวณตรงนั้นนะคะ

นี่คุณผู้ชมเห็นรูปปั้นช้างชัดเจนนะเมื่อเวลาตีสองของเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพิสูจน์หาความจริงที่ศาลต้นโพริมถนนบ้านโคกสว่าง
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากที่บอกแล้วว่ามีข่าวลือมาว่าชาวบ้านได้ยินเสียงช้างร้องอยู่ที่บริเวณศาลโคนต้นโพตรงเนี้ย
หลังจากที่มีคนนำรูปปั้นช้างคู่ขนาดเท่าตัวจริงเลยนะมาตั้งมาถวายไว้
แล้วสารดังกล่าวเนี่ยได้รับคำแนะนำจากร่างทรงว่าให้มีการย้ายจากจุดเดิมที่เป็นที่ทิ้งสารเก่าปรักหักพังมาสร้างใหม่
ห่างจากที่เดิมยี่สิบเมตรมีการนำพระพุทธรูปแล้วก็เทวรูปมาตั้งเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
แล้วต่อมาก็เลยมีเสียงลือกันว่า มีคนได้ยินเสียงช้างร้องที่ศาลต้นโพย่าจันทร์ตรงนี้
ซึ่งก็เป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างเลยค่ะบางรายเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการกุข่าวขึ้นมา
หรือไม่บางคนก็อาจจะหูแว่วหรือคุณอาจจะเพ้อเจอร์ก็ได้ช้างที่ไหนจะมาร้อง
จากว่าจะมีช้างป่าลงมากินพืชไร่ในพื้นที่บริเวณตรงนั้น
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้บริเวณตรงนั้นเขาก็เล่าบอกว่าเคยได้ยินนะข่าวที่พูดกันมาปากต่อปาก
ว่ามีคนดวงดีถูกรางวัลใหญ่แล้วนำรูปปั้นช้างสองเชือกนี้มาถวายแก้บน
แล้วก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นว่าได้ยินเสียงเหมือนช้างร้องเนี่ยอยู่แถวบริเวณศาล
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่านี้มาซึ่งชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเขาก็เลยบอกว่า แต่ตัวเขาอะยังไม่เคยได้ยินเสียงช้างร้องเลย ว่า โอ้
เขาเนี่ยไม่ได้ลบหลู่นะแต่เขา พูดจริงๆว่าตัวเขาที่อยู่แถวนั้นยังไม่เคยได้ยิน แต่ก็เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีคนนำศาลพระภูมิมาทิ้งไว้แถวๆตรงนั้นน่ะจริง อา อืม อ๋อเหรอ
แต่ก็ยังไม่พบสิ่งลี้ลับตามที่มีคนพูดถึงเลยหลายๆคนที่เขามีความเชื่อเขาก็เชื่อว่า ศาลแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะที่ผ่านมาเคยมีคนมาขอโชคขอลาภไงแ ล้วก็เคยมีคนถูกรางวัลหรือว่าสมพรปรารถนาอะไรก็ว่ากันไป ครับครับ
ขณะที่แหล่งข่าวเองก็บอกว่ามีบุคคลบางกลุ่มค่ะเขาอาจจะพยายามอยากสร้างกระแสอยาก ดังถึงขนาดที่บอกว่าจะมีการสร้างเรื่องโดยให้คนเนี่ยแต่งชุดเป็นกุมาร มายืนอยู่ริมถนนและ ให้คนขับรถผ่านถ่ายภาพติด เพื่อจะได้นำเสนอเรื่องราวตรงนี้ไโอ้ เอออา ครับ ปเหมือนเป็นการสร้างกระแสขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้มีใครกล้าทำนะเพราะเขาบอกว่าช่วงนั้นน่ะมีนักข่าวหลายสำนักเข้ามาทำข่าวเนื่องจากว่ามีคน อืม
กก็เลยกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าเป็นเรื่องของการหลอกลวงอันนี้มันเป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมานะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า